เรื่องราวที่เกิดขึ้นพิม เอ่อ เอ่อ
ก็ต้องยอมรับว่าที่บ้านมีปัญหาจริง มันมันปัญหา เรื่องเรื่อง
ราวเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรคุณ?
คือวันนี้พิมต้องขอโทษพี่ๆทุกคนจริงๆ
เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวของคิมจริงๆ
ซึ่งจริงพิมอยากที่จะเคลียร์ภายในบ้าน
พิมให้ให้ให้ดีที่สุด ค่ะ อืม พิมรู้
พิมรู้ก่อนล่วงหน้าไหมว่าแม่เขาจะโพสต์ แบบนี้ขึ้นมา

คือจริงๆ เอ่อ เราก็มันก็จะมีการโพสต์แบบนี้อยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เอ่อ ไม่รู้จะพูดยังไงมัน เห็นโพสต์ครั้ง

หลังหลังจากหลังจากที่มันมีโพสต์มีอะไรออกมา

คิมกับน้องแล้วก็ป๊าก็
หาทางออกอยู่
ตอนนี้สภาพจิตใจคือแย่

ก็ต้องบอกตรงๆว่า มันยากมากสำหรับพี่
เอาจริงๆปกติความสัมพันธ์ของเรา

จริงๆสำหรับพิมอะพิม

ก็เป็นครอบครัวปกติครอบครัวหนึ่งที่

แล้วก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขกันมาตลอด

ลูกที่ได้รับความรักอย่างเต็มที่

มันเกิดจากปัญหาอะไรกันแน่พี่

ระหว่างมุมมองของเรากับแม่อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อมันก็
คิมว่ามันเป็นการสื่อสารที่เข้าใจไม่ตรงกันไหม
แบบท่านอาจจะคิดไปอย่าง

มันแบบไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ย
ก็ถ้า ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด

คือพิม พิมค่อนข้างที่จะ

ในฐานะลูกคนหนึ่งอะ อยาก

ไม่ได้พูดคุยกันในวันนี้อยากจะบอกอะไรเขาไหม
คิมเคารพการตัดสินใจของแม่
เราก็อยาก
ขอร้องทุกๆคนที่ดูอยู่อย่า

ขอร้องว่าอย่าไปว่าอะไรเขาเลย

สักพักแล้วค่ะ อืม
คือ ทั้งพิมพ์ทั้งน้องทั้งป๊าก็ยังไม่ได้มีใครได้คุยกับแม่เลยค่ะ อืม อย่างอย่าง เรื่อง อย่าง เรื่องที่คุณแม่เขาพูดถึงเรื่อง การใช้หนี้เนาะ รายละเอียดได้ไหม อืม
พูดได้แค่ว่า พิมไม่มีความจำเป็นที่ต้องโกหกอะไรเลยอะค่ะ ทั้งน้องอะไรทั้งอย่าง
พิมพูดไปพิมก็ไม่ได้อะไรถูกไหมคะ อย่าง พิมก็
ก็แค่เล่าประสบการณ์ชีวิตอันหนึ่ง
ซึ่งคิมมองว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลาย ๆ
ทำได้แค่นั้นเอง ทีมต่
ว่ามันก็มีบางประโยคของคุณแม่ที่มันมี
มันมายังไงมันใช่เรื่องเดียวกันไหม คือ
ในส่วนของเรื่องงานแต่งอะค่ะ

อยากเอาเขาเข้ามา อยู่อยู่ด้วยในในเรื่องนี้ ในวันนี้เราเป็นห่วง อะไรยังไงกับเขาบ้าง
เป็นห่วงความรู้สึกทุกคนในบ้านเลยค่ะ

พิมมั่นใจว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ดีกับใครเลยอะ

คือวันนี้มันสักวันหนึ่งข่าวนี้มันก็

แต่มันจะอยู่ในใจพิมกับน้อง

แต่แต่ตอนนี้หลายคนอาจจะกำลังงงว่า

หรือว่ามันเป็นมันสักพักแล้ว
คือพิมพูดได้แค่ว่าครอบครัว
ทุกครอบครัวค่ะ มันก็ มีเข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครอบครัวพิมเชื่อว่าที่พี่ๆทุกคน มันต้องมี มีการไม่เข้าใจบ้างเป็นบางทีอยู่แล้วค่ะใช่
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มีอะไรที่มันใหญ่เลย

ตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่กับเรา ก็ตอนนี้ในตอนนี้ไม่ พิมครับปัญหา
ความไม่เข้าใจในครอบในระหว่างแม่เกิดขึ้นบ่อยไหม
อย่างที่บอกไว้ค่ะคือครอบครัวทุกครอบครัว มันมีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
คือมันจะมีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง
แต่สุดท้ายเราจะหาทางออกร่วมกันได้เสมอ
ปกติเวลาเกิดเรื่องไม่เข้าใจกันกับเคสก่อนหน้าหน้านี้ เรามีวิธีการที่จะพูดทำยังไงให้ให้เข้าใจ ให้มองเห็นในมุมเดียว พูดคุยกัน ไหม
ตรงกัน พิมก็ทำเต็มที่ในฐานะลูกพิมพิมกับน้องดีกว่าค่ะ เราสามคนทำเต็มที่ในฐานะลูกแล้ว เรื่องนี้ไหมลูก ฉัน

ป๊าป๊าเป็นคนที่พิมห่วงมากที่สุดในตอนนี้
จะมีใครมาปิดกาวใจให้ไหมพี่

ว่ามันต้องมีทางออกค่ะ
คิมกับป๊าป๊ากับน้อง หาทางกันอยู่ คิมอย่างอย่างนะนะ ถ้าเป็นไปได้ใจของเราอยาก ยังไงยังไงบ้าง
ไม่มีใครอยากมีปัญหาอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
คิมอยากให้มันคลี่คลายอยู่แล้ว
พิมอยากให้

อย่างนะวันนี้ตอนเนี้ยเราพอจะเห็นแสงสว่างทางปลาย
อุโมงค์ไหมว่ามันจะมีทางออกทางไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายอะไรเงี้ย

พิมกับกับที่บ้านหาทางออกกันอยู่ค่ะ
พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะตอนนี้คิมต้อง
ที่ทำให้หลาย ๆ คนที่ได้อ่านรู้สึกไม่สบายใจขอโทษด้วยจริงๆค่ะ สุดท้ายแล้วพิม
อาจมีอะไรจะพูดกับคนที่แบบเออเป็นห่วง
ขอบขอบคุณค่ะ พิมได้รับกำลังใจเยอะมาก
มันก็เป็นช่วงเวลาที่ คนที่รักเรา ส่งพลังมาให้เราเยอะมากจริงๆ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกอย่างเลย
แล้วก็ พิมหวังว่าพิมจะไม่ พิมหวัง

โอเคจ้ะโอเคครับโอเค
เดี๋ยว insert ก่อนพี่ ค่ะค่ะ